ที่บุรีรำคุณผู้ชมผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง

แต่ทีนี้ตรงถนนมันมีเหมือนเป็นลำห้วยแล้วก็น้ำท่วมอยู่สามสิบเซน
คนฝั่งนั้นบอกอย่าข้ามมาอย่าข้ามมา

เขาข้ามโดนกระแสน้ำพัดไปเลยฮะ
อ๋อเขาจะไปไหน เช้าอะ สวนค่ะแกปลูกถั่ว แล้วไปสวนค่ะ ปลูกถั่วอยู่ของรัฐเขมรเนี่ยค่ะ โอ้โห ร้องไห้แบบใจจะขาดเลยอะดอม
ใครจะรับได้เหตุการณ์แบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
นี่คือร้องไห้ไปด้วยแล้วก็ดูทีมกู้ภัยทีมประดาน้ำ
ดูสิคะนี่มากันประมาณห้าสิบกว่านายเลยนะ
พี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม ต้องไปหาเนี่ยลงไปงมค้นหาสามีของเธอค่ะ
นายพันศักดิ์บัวนาค

ขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามลำห้วยลำไซโยง
แล้วดูความกว้างสิตรงนั้น๑๐เมตรนะอันนี้ความกว้างนะ
แต่เมื่อกี้เท่าที่ดูตอนที่นักประดาน้ำลงไปดูเหมือนไม่ลึกเนอะ
อืมแต่คือด้วยกระแสน้ำอะ ดอมอ๋อใช่นี่
คือเราเตือนกันตลอดช่วงหนึ่งที่เราเตือนกันจำได้ใช่ไหม อย่าข้าม
อย่าข้ามนะใช่ อย่าคิดว่าไหว
แล้วตรงนี้มันเป็นรอยต่อระหว่างตำบลดอนอรังที่อำเภอหนองกี่กับตำบลโกรกแก้วของโนนสุวรรณที่บุรีรัมย์อะค่ะ
ปรากฏว่าน้ำมันซัดพัดมอเตอร์ไซค์ทั้งคนทั้งมอเตอร์ไซค์หายไป
คือถ้าเกิดไล่เรียงเวลาเนี่ยตอนสักประมาณ สิบเอ็ด โมง
นายพันศักดิ์เนี่ยนะขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านจะข้ามถนนตรงนี้ที่มันเป็นลำห้วย
จะไปไล่ถั่วไงแล้วทีนี้ นางสมบัตินางสมบัติทำไร่อยู่ฝั่งตรงข้ามเห็นแล้วแหละ
พันศักดิ์พันศักดิ์อย่ามานะ
คือจริงน้ำมันท่วมสูงถนนประมาณสักไม้บรรทัดหนึ่งอะสามสิบเซน
แต่น้ำมันไหลแรงไงพันศักดิ์อย่าข้ามมาอย่าข้ามมา

คิดอยู่อึดใจเดียวคุณผู้ชมก็ตัดสินใจเอาวะ
ไปฝ่าฝ่ากระแสน้ำข้ามไปแล้วน้ำมันซัด
พัดไปเลยอะค่ะจุดที่น้ำพัดไป
เมื่อกี้ดอมบอกว่าดูเหมือนไม่ลึกใช่ไหม
เอาตัวเลขจริงไหมอยากรู้มันจริงๆตรงนี้มัน ลึกเท่าไหร่ห้าอืมเท่าไหร่อะ

มอเตอร์ไซค์สีแดงแล้วก็ลากขึ้นมาได้

เจอคนแต่เจอคนแบบ ไร้ลมหายใจแล้วนะคะ เนี่ยอยู่ห่างจากจุดที่เกิดเหตุ
ก็คือจุดที่โดนน้ำซัดพัดไปประมาณยี่สิบเมตร
ก็ใช้เวลาค้นหาเนี่ยหกชั่วโมงถึงจะเจอลุงพันศักดิ์นะคะ
ตรวจสอบตามเนื้อตามตัวก็ไม่ได้มีบาดแผลไม่ได้มีร่องรอย บาดแผลอะไร
ก็เสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจจมน้ำนี่แหละค่ะ
ทีนี้ภรรยาของคุณลุงเองก็ร้องห่มร้องไห้ตอนค้นหาก็ร้องแล้ว
แล้วพอเจอร่างสามีในสภาพไร้ลมหายใจก็ร้องหนักกว่าเดิมอีกค่ะ
ญาติญาติไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
ก็นำร่างคุณลุงส่งให้ที่บ้านเพื่อนำไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปนะคะ ครับ